จากกรณีขนอสุจิเชื้อแล้วก็ไข่ออกนอกประเทศ
ที่เจ้าหน้าที่สามารถจับกลุ่มผู้ชายคนหนึ่งได้
แล้วก็ตอนนี้อยู่ในขั้นตอนของการนำเชื้อเหล่านั้น
ตรวจสอบเรียบร้อยแล้วนะว่าเป็นอสุจิของมนุษย์
แต่ต้องตรวจสอบต่อไปนะครับว่าเป็นอสุจิของใคร

ตอนนี้สาธารณสุขจังหวัดหนองคายก็รอไฟเขียว
ในการดำเนินคดีกับผู้กระทำผิดครับ

เขาก็ในสังคมออนไลน์ของเขาก็มีการวิพากษ์วิจารณ์ในเรื่องนี้เหมือนกัน

ยังไม่ค่อยรู้เรื่องเกี่ยวกับทั้งกฎหมายเกี่ยวกับการอุ้มบุญด้วยนะครับ
นายแพทย์ชัชวานฤทธิติบรองสาธารณสุขจังหวัดน้องคาย
กล่าวถึงความคืบหน้าคดีลักลอบนำอสุจิออกนอกประเทศ
หลังจากได้ผลการตรวจสอบอย่างเป็นทางการจากโรงพยาบาลขอนแก่น
พบว่าเป็นอสุจิมนุษย์จริง หก หลอดด้วยกันในถังไนโตรเจนนะครับ ทางสาธารณสุขจังหวัดหนอง

หากส่วนกลางมอบหมายให้เป็นผู้เข้าแจ้งความดำเนินคดี

คือความผิดตามกฎหมายคุ้มครองเด็ก
ที่เกิดโดยอาศัยเทคโนโลยีช่วยการเจริญพันธ
ทางการแพทย์ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด มาตรา สี่สิบเอ็ด
ห้ามไม่ให้ผู้ใดซื้อเสนอซื้อขายนำเข้าส่งออก
ซึ่งอสุจิไข่หรือตัวอ่อน
อัตราโทษจำคุกไม่เกิน สาม ปี หรือปรับไม่เกิน หกหมื่น บาท

นี่แหละครับเกินเป็นที่มาของการตรวจสอบว่าอสุจิเป็นของใครด้วย

ผู้ที่กระทำการเป็นผู้เสนอขายหรือเปล่า
แล้วก็จนกระทั่งมีการนำออกนอกประเทศ
มีขบวนการหรือมีผู้ร่วมอยู่ในนั้นเนี่ย
เท่าไหร่ยังไงนะครับลักษณะไหน
อาจจะเข้าข่ายความผิดพรบนี้ได้ทั้งหมดนะครับ
ขณะที่สังคมออนไลน์ของประเทศลาวเองนะครับ

โดยได้โพสต์ข้อความวิพากษ์วิจารณ์กันอย่างกว้างขวาง
มีทั้งความเห็นที่ยังไม่เข้าใจว่าการอุ้มบุญคืออะไร

เนื่องจากยังไม่มีความรู้เรื่องนี้มากนักนะครับ